การฟื้นฟูครองพิพัฒน์ย่านศรีลมจำเป็นต้องใช้จำนวนคนเยอะนะครับ
ในการขุดลอกครองรวมทั้งเก็บขยะแต่ว่าชาวชุมชนนะครับ
มีความรู้ความเข้าใจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
เพราะว่าต่างต้องการให้แหล่งน้ำของชุมชนนั้นกลับมาสดใสสวยงามอีกครั้ง
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนกำลังช่วยกันขุดลอกคลองพิพัฒน์ศรีลม
เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพน้ำ
ทำให้คุณภาพสังคมในชุมชนพิพัฒน์สอง
ที่อยู่ติดกับคลองแห่งนี้ให้ดีขึ้น
โดยความร่วมมือระหว่างธนาคารกรุงเทพและมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ตามแนวพระราชดำริ ภายใต้โครงการเทิดด้วยธรรม เรียนรู้สู่การลงมือทำ
การเริ่มต้นขุดลอกคลองจำเป็นต้องคำนวณขนาดความกว้างและความยาวของคลอง
ความลึกของดิน เพื่อวางแผนประสานงานทั้งอุปกรณ์ที่ใช้บรรจุดินและกำลังคน
ในการขุดลอกคลองพิพัฒน์ที่มีความยาวกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า เมตร ในแต่ละจุด
นอกจากจะต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่หลายสิบคนทำงานร่วมกันกว่า หก ชั่วโมงแล้ว
ทุกคนยังต้องมีความสามัคคีกันเพื่อให้งานที่ออกมาสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค่ะ
นายช่างชำนาญงานกองระบบคลองสำนักการระบายน้ำบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องง่ายในการปฏิบัติงาน เพราะสภาพน้ำในลำคลองเน่าเสียมาก
มองไม่เห็นท้องน้ำและมีขยะอยู่จำนวนมาก
ดังนั้นการทำงานจึงต้องสวมใส่เสื้อผ้ารัดกลุ่มมีอุปกรณ์ป้องกัน
อย่างรองเท้าบูธและถุงมือถึงสองชั้น
ที่มาทำทำงานตรงนี้ก็สืบเนื่องจากธนาคารกรุงเทพ
โดยมูลนิธิอุทกพัฒน์สำนักงานเขตก็เชิญประชุมครับ
หลังจากที่ได้การประชุมแล้วเนี่ย ผมก็ได้เข้ามามาดูพื้นที่
ก็ได้อาสาที่จะเข้ามามาทำงานเพื่อเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ให้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
จริงๆถามว่าเราได้อะไรเราเราได้ความภาคภูมิใจนะครับ
ว่าเราได้มาสร้างคุณประโยชน์ซึ่งเราเราทำอยู่แล้ว
ทำเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ได้มาทำโครงการนี้
แล้วก็งานตรงนี้หลังจากทำแล้ว
คนที่ได้ที่ที่ได้มากที่สุดคือประชาชนในพื้นที่ครับ
จากเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครและชาวบ้านในชุมชน
ยังมีน้องนักศึกษาที่อาสามาช่วยด้วยใจ
นักศึกษาที่เราพามาเนี่ยเป็นนักศึกษาที่มีจิตอาสานะครับ
ก็คือว่า มีความประสงค์ที่อยากจะมาช่วยเหลือชุมชนตรงนี้
เพราะว่าตรงคลองตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย
ซึ่งมหาวิทยาลัยก็อยู่ถัดไปนี้ไม่ไกลนะครับ
ก็คือว่านักศึกษาก็เลยอยากจะลงมาช่วยกันตรงนี้

เขาได้เห็นความสามัคคีของหลายหน่วยงานที่มาช่วยกันนะครับ
นักศึกษาพวกนี้ก็นอกจากจะเรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ก็มีโอกาสดีที่หลายหน่วยงานมอบให้
ให้เด็กได้เรียนรู้นะครับว่าผู้ใหญ่เขาทำงานร่วมกัน

แล้วก็พอวางแผนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนลงมือทำ
ลงมือทำช่วยกันยังไงเป็นระบบยังไงนะครับ
โครงการฟื้นฟูครั้งนี้จะทำให้แหล่งน้ำของชุมชน
กลับมาใสสะอาดเหมือนในอดีต
ต้องขอบคุณกรุงเทพแล้วก็มูลที่องคพัฒน์ของพระองค์ท่าน
ที่ได้ร่วมตรงนี้คือเราดีใจมากที่ได้ทำตรงนี้เพราะว่ามันเป็นถือว่ามันเป็นจุดที่เราอยากจะทำ
ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจากทุกภาคส่วน
กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คลองพิพัฒน์ศรีลม
กรุงเทพมหานครนี้แปลงสภาพจากคลองที่เน่าเหม็น
และแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคเป็นคลองน้ำใส
และไม่ใช่เพียงแค่ปรับทัศนียภาพให้สวยงาม
แต่ยังช่วยทำให้ชุมชนแห่งนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน